ที่เขาต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับนักศึกษาสามสิบคน
ตรงนี้ท่านได้รับเรื่องแล้วก็ได้ประสานช่วยเหลือเรียบร้อยหรือยังฮะท่าน

ตั้งแต่มีมีเรื่องการสู้รบในอิสราเอลขึ้นมานะคะ
กระทรวงเนี่ยก็ได้สอบถามไปยังสถานทูตที่อิสราเอลแล้วก็พร้อมทั้งสอบถามทาง สถานศึกษาต่างๆนะคะในสังกัดว่ามีนักเรียนนักศึกษาบุคลากรอาจารย์ผู้รับทุนอยู่ในพื้นที่หรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็ เอ่อ
พึ่งได้รับรายงานมาเมื่อวานนี้คือคือน่าจะใช้ต้องต้องเรียนว่ามันคงจะใช้เวลานานนะคะในสถานทูตดวงของทุกมหาวิทยาลัยนะคะก็พึ่งจะได้รับรายงานมาเมื่อวานเนี้ยนะคะจากเอ่อท่านเอ่อมหาวิทยาลัยนราชิวราชนครีมนะคะมรรลว์ว่ามีนักศึกษาเนี้ยร่วมโครงการที่ที่บอกนะคะกับของอิสราเอลเนี้ยทั้งหมดคือสามสิบเจ็
คือนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยสามสิบคน แล้วก็เป็นน้องจากราชภัฏสกลนครอีกเจ็ดคนที่ยังอยู่ในอยู่ในพื้นที่นะคะเพียงแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่ก็ถูก identify ว่าค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าอยู่ห่างจากสถานที่เกิดเหตุประมาณสองร้อยกิโลเมตร นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยู่ครับ ในการรับรู้ของสถานทูตแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในขั้นตอน

เพิ่งบอกผมเมื่อสักครู่นี้เองฮะก็น่าจะเป็นจากที่ท่านรัฐมนตรีได้ประสานส่งต่อเรื่องราวไปยังสถานทูตอ่ะว่าสถานทูตเพิ่งแจ้งมาเมื่อสักครู่นี่เองฮะท่านระหว่างรายการนี้เลยครับก็คือทางสถานทูตเนี่ยเดี๋ยวจะส่งรถไปรับน้องน้องออกมาจากพื้นที่ที่ฝึกงานอยู่ซึ่งอยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าสองร้อยกิโลเมตรเพื่อจะรอส่งเดินทางกลับไทยอาจจะไป

สารแจ้งเรื่องมายังกระทรวงอวเลยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเราก็รอรับข้อมูลจากมหาวิทยาลัยซึ่งซึ่งมีค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเราก็ได้สอบถามไปไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์ตั้งแต่มีมีสงครามแล้วค่ะก็ แต่ละมหาลัยก็น่าจะใช้เวลาในการเช็คข้อมูลพอสมควรเหมือนกันนะคะก็เลยอาจจะอาจจะเพิ่งเพิ่งเริ่มได้ครับ ครับ ข้อมูลแล้วก็ทยอยส่งกลับมาให้เราอะค่ะ อ่าคือถ้าดูแล้วยังไม่ปลอดภัยหรือว่ายังไม่ชัวร์มากมาย

ใจนะฮะทางกระทรวงอวก็เข้าไปประสานงานกับทางสถานทูตไทยที่ อิสราเอลให้ เรียบร้อย เต็มที่ค่ะเรา
ประสานตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยค่ะตั้งแต่เริ่มมีสงครามเราก็เช็คเลยค่ะว่า
มันมีเด็กทุนอวไหมกว่าเด็กทุนอวเนี่ยไม่มี
เพราะถ้าเกิดติดทุนอวเนี่ยเราจะเช็คตรงจากกระทรวงเราง่ายที่สุด
มหาวิทยาลัยในประเทศเนี่ยเราจะไม่มีข้อมูลแล้วเราก็ต้องให้
กลไกของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยช่วยเราเช็คแล้วก็แจ้งเรามา
เราก็มีหน้าที่ที่จะเอาน้องให้กลับมาอย่างปลอดภัย
สู่ อกพ่อแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์เขาให้เร็วที่สุดอะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับสำหรับสถานการณ์ที่มาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะครับ
คุณสุภมาศอิสระภักดี เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง